ด้านพี่เบิร์ตพ่อน้ำสอง
ด้านพี่ต้นเจ๊ฟองเบียร์

ที่หน้าผากของพ่อน้ำสอง

นั่นหลายคนก็เห็นเป็นตัวเลข
แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยตีเป็นเลขเดียวกันนะ
ใช่ค่ะตีเป็นเลขเดียวกันนี่ค่ะ

คุณไม่เอาหางเลขหกข้างบนนั้นเลยเหรอ ไม่เห็นด้วย เห็นด้วย เห็นด้วยกับคุณ ไม่เอาค่ะ ฮะ เห็นด้วยอะไรคะ

คุณยังไงเนี่ย เออ พี่หลายใจมาก ค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชม พ่อน้ำสอง
โพสต์ภาพนี้เป็นปริศนา

วันนี้ไปซาวน่ากระโดดน้ำร้องที่มาคุณเห็นเลขอะไรบ้างดูกันชัดๆซื้อกันเบาๆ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

คิดไม่แก้เลยเหรอคะซื้อเบาซื้ออย่าเสียงดัง เอาเหรอเออกำลัง
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่ามุกนี้มันจะมา
ซื้อเบาแบบซื้อน้อยอะ
ก็คือเอาพอหอมปากหอมคออันนี้เราพูดกันจริงนะ
เราพูดกันตรงนะ เราไม่ไม่สนับสนุนให้ต้องเตือนจริง
แล้วโดยเฉพาะไอ้ประเภทใต้ดินเนี่ยผิดกฎหมายอย่าไปเล่น

เจ๊ฟองเบียร์คือคุณผู้ชมก่อนหน้านี้
มีการไลฟ์เฟซบุ๊กนะคะมีการทักทายแฟนคลับ
แล้วก็บอกแนวทางเลขรัฐบาลไทย

นะคะในหน้าเพจเลขทุกนี่ไง อะไรมันห้าหมดเลยขนาดนั้นน่ะ ฮ่าคือหัวเราะพี่ ค่ะ หรือเปล่า อ๋อเหรออ๋อ
ขอให้เวลาออกแล้วก็หัวเราะแบบนี้ก็แล้วกัน

ส่วนเลขทูบเดี๋ยวจะมาตอนเที่ยงของวันนี้นะคะ
เพื่อให้แฟนคลับได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันได้ทันท่วงทีนะคะ
ใครที่ยังไม่ได้เห็นแนวทางรัฐบาลไทยของเจ๊ฟองเบียร์

ใครแคปแล้วกดเลขห้าค่ะแม่

ใบจริงใบชัวร์แน่นอนนะคะ
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ

เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ
สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
นะคะ เอาไปซื้อเล่นๆ

ไม่ขายขำเอาซื้อแบบขำๆเล่นๆเนาะอ่า
ชอบตามไม่ชอบผ่าน
ชอบตามไม่ชอบผ่านชอบก็บล็อกไม่ชอบก็บล็อกนี่ค่ะคุณผู้ชมอะ

เลขที่ผม พูด สอง หนึ่งอะเหรอสองหนึ่งหกหกสองหนึ่ง

คือบอกตรงนะหมอไก่เธอก็ไม่ใช่เล่นนะแต่ละงวด
ใช่งวดที่แล้วเข้านะคะหลายคนก็ได้ไป
คือดูข่าวเรานี่แหละข่าวเช้าหัวเขียว
พอดูเสร็จปุ๊บก็ไปลุ้นโชคกัน